และก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับการยอมรับว่า
เป็นตำนานนักเตะคนหนึ่งของทีมชาติไทยค่ะ
ไปพบกับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่

เพื่อชาติไทยใจเกินร้อย
คำที่ผู้คนมักกล่าวถึงตัวตนของแบ็คหนวดหิน

เพราะหัวใจของเขาอัดแน่นต่อความรัก
ที่มีให้กับฟุตบอลทีมชาติไทยเท่านั้น
สุธินชัยกิติเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ

ว่ากันว่าสุทินคือแบ็คขวาที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลไทย
แย่งบอลจากเท้าคู่แข่งได้ง่ายๆ นับเป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็กสมัยใหม่สำหรับยุคของเขา
สุธินเข้าร่วมทีมราชประชา และติดทีมชาติมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า
รวมถึงเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ สิบสาม
หนวดหินได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมอย่างกว้างขวาง
เขาเป็นกัปตันทีมประวัติศาสตร์เพียงคนเดียวของทีมชาติไทย
ที่ได้รับการเลือกตั้งจากทุกคนให้เป็นหัวหน้าทีมแบบประชาธิปไตย
ภายหลังการอำลาทีมชาติของน้าอำอำนาจเฉลิมชวลิต
สุธินติดทีมชาติมากว่า หนึ่งร้อย นัด
แต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
โดยการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สิบหก ที่ฟิลิปปินส์
นับเป็นฉากสุดท้ายของเขาในนามทีมชาติ
ซึ่งเกมสุดท้ายเขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งกองกลาง
หลังปิดตำนานชีวิตการค้าแข้ง
รวมถึงเปิดคลินิกสอนฟุตบอล
จนกระทั่งกลางปีที่ผ่านมา
สุธินชัยกิติต้องพบกับโรคร้าย
หลังถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้
เขาต่อสู้จนร่างกายรับมันไม่ไหว
ท้ายที่สุดแล้วจึงเป็นการปิดตำนาน
หนึ่งในกัปตันทีมชาติไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

แต่ผลงานของสุธินยังอยู่ในใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยตลอดไปค่ะ